การแข่งขันในคณะที่สองเราเจอกับทางมองโกเลียนะครับ
ซึ่งไทยก็ชนะสิงคโปร์มา สามหนึ่ง มองโกเลียแพ้ญี่ปุ่นมา ศูนย์ต่อเจ็ด ครับ
เล่นท่ามกลางหิมะเลยนะครับอากาศติดลบหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ
ถ้าเที่ยวคงดีแต่ว่าแข่งขันนี้ไม่ไหวครับช่วงแรกนี่ขาแข็งเลยนะครับ
นักกีฬาวิ่งกันไม่ออกแต่สุดท้ายเนี่ยครับ
อันนี้ดีใจหรือว่าลื่นไม่รู้นะครับสิริโชคพาโส
โอ้ไปข้างหลังนี่เย็นไปหมดเลยครับ นึกว่าอยู่โรงน้ำแข็งครับ
นาทีสิบเก้านะครับขึ้นนำทีมไทย
ขาวโพลนไปหมดเลยครับลุยถึงเส้นหลังผ่านเข้ามา

เอกณิตปัญญานะครับหลุดมาแล้วก็จ่ายให้กับสกุลชัยแสงโทโพนะครับ
จากนั้นจังหวะจุดโทษครับเสียจุดโทษ

ลื่นแล้วไป ไปชนข้างหลังก็ผู้สินก็ต้องให้เลยครับ

ได้สุดยอดการเซฟของกรรณพัฒน์มันปาตินะครับ
ทดเจ็บครึ่งแรกเราไม่เสียประตูครับ

จากนั้นครึ่งหลังครับมองโกเลียก็ พยายามไล่ขึ้นมานะครับ

แต่ว่าไทยก็มาได้ประตูนะครับ
ต่อหนึ่งหลังจากที่เสียประตูไปนะครับ สามหนึ่ง

และอีกสี่นาทีนะครับนำห่าง สี่หนึ่ง

เล่นชุดนี้ด้วยเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ ช่วงทดเจ็บครับ
เอกฤทธิปัญญายิงปิดเกมให้กับทีมไทยชนะ ห้าต่อสอง ครับ
เก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัดนะครับเท่ากับทางญี่ปุ่นนะครับ

ต้องไปลุ้นแชมป์กลุ่มในเกมสุดท้ายด้วยการเอาชนะญี่ปุ่นถ้าเกิดต้องการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของไทยก็บอกว่าลูกทีมโชว์ฟอร์มได้ดีครับ
เพราะว่าเล่นท่ามกลางอากาศที่มีหิมะตกลงมาอย่างหนักแบบนี้นะครับ
แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วหลังจากนี้ทีมจะกลับไปวิเคราะห์การเล่นของญี่ปุ่น
ว่าก่อนหน้านี้จะดูฟอร์มมาบ้างแล้วแต่ตั้งเป้าหมายนะครับ
ในการเล่นเนี่ยว่ายังไงเราก็ต้องเข้ารอบให้ได้นะครับ
แต่เรื่องของสถานการณ์เนี่ยนะครับ
ไปดูหน่อยอีกคู่หนึ่งครับฟอร์มของญี่ปุ่น
เอาชนะสิงคโปร์ไป เจ็ดศูนย์ นะครับ
ครึ่งแรกญี่ปุ่นนำถึง ห้าศูนย์ จากทางฮิโรกิไอโตะ

แล้วก็ครึ่งหลังญี่ปุ่นมาได้เพิ่มสองลูกนะครับ

ยิงสองนัดนัดละเจ็ดประตูนะครับ

ขณะที่ทางไทยนะครับบวกอยู่ห้านะครับเรื่อง
ประตูได้เสียเนี่ยถ้าเกิดเสมอเนี่ยเราเข้าที่สองครับแต่ว่าเป็นผลดีครับ
เสมอด้วย การไม่แพ้นะครับเรามีโอกาสไปวัดอันดับสองกับสายอื่นเนี่ย
เข้ารอบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่ถ้าเกิดเราแพ้ก็ต้องดูว่า
สิงคโปร์และมองโกเลียนะครับจะผ่านเข้าเป็นอันดับสาม
ซึ่งเราจะใช้ผลการแข่งขันนะครับกับทีมอันดับสามของสาย
เป็นตัวชี้วัดในการวัดผลการแข่งขันกับสายอื่นนะครับ
นัดตัดสินแชมป์กลุ่มไอนะครับก็เชียร์ทีมไทยกันต่อเนื่องนะครับ
วันพุธที่แปดพฤศจิกายน สิบเอ็ดโมงนะครับ
ตามเวลาไทยช่วงสายครับรอบคัดเลือกก็จะคัด
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มนะครับที่ดีที่สุด ห้า ทีมนะครับจาก สิบ สายไปเล่นรอบสุดท้าย
บวกเจ้าภาพอินโดนีเซียอีกหนึ่งทีมเป็นสิบหกทีมพอดีแข่งขันตุลาคมปีหน้าครับ
ส่วนรายการเยาวชนครับโค้กครับในรอบชิงแชมป์ภาคนะครับเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ
ตอนออกเฉียงเหนือตอนล่างที่สนามศรีนรงค์ครับจังหวัดสุรินทร์
ขอนแก่นยูเนเต็ดนะครับกับทางบุรีรัมยูเนเต็ด
เจอกันครับบุรีรัมย์เป็นแชมป์ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนล่างสี่สมัยเลย
ในชุดขาวฟอร์มเหนือกว่าครับชนะไปสองศูนย์ครับ
ได้ประตูจากสุประชัยใจเด็ดคนเดียวครับสองประตูนาทีสิบเจ็ดแล้ว
ก็ยี่สิบสามนะครับ กระดูกเหนือก็เยอะเพราะว่าหลายคนของบุรีรัมย์ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ บุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์โซน
แล้วก็ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายชิงแชมป์ประเทศไทยช่วงเดือนมกราคม
สุภาชัยคว้าดาวสันโวนะครับในรอบนี้แปดประตูและ
ผู้เล่นยอดเยี่ยมคือสุปโชคสารชาตินะครับ
นี่คือรางวัลที่สุดยอดของเยาวชนบุรีดำนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนทีมชาติหลายต่อหลายชุดครับ